เซอร์ไพรส์เลยอะเราติดตามเองดีกว่า
เรียกว่าแรงกว่ารุ่นเราไหม เอ่อ น่าจะกว่ารุ่นหนู
มันเป็น แบรนด์ที่เด็กใช่ไหมยุคหลังๆมันมีแบบ mentor ที่เขาเข้มข้น

อยากเชียร์ใครเป็นพิเศษ
ไหมครับ
เชียร์หมดนะแต่ว่าตอนเด็กเป็นแฟนแฟ
ขอถามถึงเรื่องค่ะ กับข่าวที่เกิด ขึ้น ผมได้เอาของวูดดี้ด้วย อันนั้นคือออกไปเคลียร์เลยว่าเรายังไงอะไรยังไง ค่ะ
พี่วูดดี้เขาก็ขอสัมภาษณ์ตอนแรกเราก็ไม่ได้
อยากออกเพราะว่าเราก็ไม่รู้จะพูดอะไรเราบอกว่าเราเป็นพี่น้องกันอะไรเงี้ยแต่ว่าสนิทกัน บอกว่าเอออยากให้มาออกเพราะว่าจะได้เผื่อได้พูดคุยอะไร

ไม่มีพรมแดนอะไรประมาณนี้ เราก็ไม่ได้บอกว่าเราคบกันแต่บอกว่าความรักไม่มีพรมแดนหมายถึงว่าเราไม่อยากให้ใส่ใจเรื่องสถานะมากบางทีการพูดอะไรผูกมัดตัวเองเหนื่อยเองเนาะอะไรเงี้ยทำให้แบบมันธรรมชาติ happy happy ดีกว่า อืม
แต่รู้สึกยังไงว่าคนมองไปแล้วว่าเราชอบผู้หญิง

แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันคือความสุขของหนูที่หนูจะยืนอยู่บนโลกนี้
แต่ว่าที่หนูบอกในวูดดี้ว่าถ้าหนูอยากมีลูก
หนูก็จะต้องไปหาแฟนผู้ชาย
ณวันนี้หนูมีความสุขที่จะ ไลน์กับใครเจอใคร

มาจากไหนก็ไม่รู้อะไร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
คาริสาได้หมดถ้าสดชื่นหรือไม่ใช่เนาะ ได้หมดถ้าสดชื่น ใช่
ได้ชายก็ได้ ก็ได้ชายก็ได้ เอา อาจจะได้ก็ได้หนูก็ไม่รู้ไงใช่ไหม เออ เนี่ยคือคือเขา
คุยเนี่ยพอหนูพูดออกไปก็กลายเป็นว่าหนูว่ากิ๊กกับผู้หญิงแต่จริงๆแล้วคือคุยก็คือคุยไลน์แบบ

แบบ relationship แต่ว่าไม่ได้คุย
แบบว่าเป็นแฟนกันนะชู้สาวใช่ใช่ใช่ไม่ได้

ถึงเนื้อถึงตัวกอดกันหอมแก้มกันเป็นแบบ
และถึงแล้วเมือนคิวด้วยเจ๊ก็ถามเว้านู้นไม่ใช่ทีเนื่อง

หนูว่ามันโยงไปคนละแบบแล้วการสร้างกระแสคือเราต้องมี
ในเมืองไทยอาจจะไม่ได้มีแบบ pastry ที่

ยังได้มันก็เลยอาจจะเป็นพิษเป็นภัยตรงนั้น

ไม่ถาม ว่าเออยังไงเปลี่ยนใจยังไงไม่บอกเลย ระหว่างโน้ตกับเป้ไหนคุยสนุกกว่ากันคะ ไม่มีถาม
ไม่ถามคำถาม ถามว่า
ได้หมด Both เปล่า

เปิดใจมากกว่าตอนนี้ระหว่างสองคนนี้

มันแบบว่าดูแบบละมุนกว่ากัน ละมุนเหรอ ละมุน

มันผ่านไปแล้วมันผ่านไปแล้ว แต่พอเป็น

มันหาไม่เคยได้เลย เป็น เออ
ชวิสาอันนี้คือเลิก วันนั้นหนู

ก็โทรโทรโทรมาหรือไม่เชียงใหม่

มันคือการยืนยันมันคือการเหยียดเพศ ไม่ ไม่เหยียดหมายถึงว่าเราเรามั่นใจกับละครนี้แค่
ครั้งที่สามคือครั้งที่สามที่หนูไม่อยาก
จำกัดแค่โฟกัสเรื่องความสุขที่หนูอยากได้ความรักที่หนูอยากได้อะไรที่มันเป็นแรงบันดาลใจที่จะเติมเต็มให้หนูไปเรียนหนังสือได้ไปทำงานได้หนูว่าโอเค อ่าถ้า
อนาคตหนูจะคบผู้หญิงก็ได้คบผู้ชายก็ได้ไม่เลือกไม่ดู คือหนูไม่อยากมีลูก ไม่อยากมีลูกคบผู้ชาย
ณวันนี้อยากเป็นผู้หญิงผู้ชาย แล้ววันนี้มีเพื่อนเป็นผู้หญิงมีพี่เป็นผู้ชายโอเค มีข่าวแบบนี้พ่อแม่ผู้ใหญ่

มันกระทบกับการ ไม่พ่อแม่ เรา อะ หมายถึงว่าพ่อ แม่ เบลว่า

รู้ว่าธรรมชาติที่บอกว่าการวางตัวมันคืออะไรแต่หนูรู้ว่าความสุขบทไหนที่หนูเล่นแล้วหนูมีความสุขหนูรู้ว่าแค่นั้นอย่าง Gossip Girl ก็โดนด่าว่าแรงแต่สุดท้ายแล้วหนูว่าโคตรมีความสุขกับการเล่นกับเรื่องนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยไม่ได้โฟกัสว่าแบบคนจะคิดกับหนูยังไง ผ่าน The Face มาแล้วพี่สาวเลสเบี้ยนกา โอเค ขอบคุณนะ ได้ ขอที่เสิร์ฟหน่อยค่ะ